พูดถึงว่าที่เจ้าสาวค่ะคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
เมื่อก่อนก็เซ็กซี่มากอลังการมีกันหลายคนไง
ตอนนี้ก็ยังเซ็กซี่อยู่ยุคแรกเขาเนี่ยมีประมาณสี่คนนะ
ชามิวกี้นิวเคลียร์ แต่ตอนนี้นะคะเปลี่ยนลุคแล้วคุณผู้ชมนะคะ
วันก่อนแวะมานะคะบันเทิงไทยรัฐของเราไทยรัฐทีวี
เอาเพลงดีดกีต้าสดมาฟังมาให้เราฟังด้วยนะคะ
ไปฟังเลยค่ะ เพลงจะเพราะเปล่าเนี่ย
ก็เหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนเดิม ตั้งแต่เธอนั้นหายไป ทุกอย่างดูจะเหมือนเดิมแต่ไม่

และก็ว่าแล้วค่ะพูดถึงเรื่องงานแต่งกับคุณตูนนะคะ
ก็จะแต่งแน่นอนค่ะยี่สิบสองธันวาคม
ด้วยคอนเซ็ปต์งานทีมงานที่ฟังแล้วฟรุ้งฟริ้งมาก

เขาจะขอกันหวานขนาดไหนนะคะ

จริงเขาขอตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ

ก็ดีใจแบบจะได้แต่งแล้ว

เตรียมงานค่ะก็เตรียมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะ
เพราะว่าทำเองหมดไม่ได้จ้างออร์แกไนเซอร์อะไร
พยายามเก็บรายละเอียดค่ะเพราะว่าจริงค่อนข้างมีเวลาพอสมควรใช่

ธีมสำหรับปาร์ตี้ตอนคืนนั้นก็จะเป็น
เชื่อว่าน่าจะเป็นแบบโอ้โหงานแต่งงานอีกหนึ่งงานที่สนุกสนานเลยนะฮะ
และนี่มีภาพคุณอรัชพรคืออะไรเอ่ย
คุณมิ้นก็เป็น เขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะคะกับคุณทิชาคุณมิ้น
พรเชื่อว่าเดี๋ยวงานแต่งงานคุณมิ้นน่าจะมีภาพมาฝากพวกเราอีกเยอะ
ฉันฝากขายนำเสนอคุณมิ้นนิดนึง
เพื่อนจะแต่งงานแล้วคุณมิ้นยังโสดนะคะ